ภาคใต้คุณผู้ชมจะพาไปชมสวนองุ่นบนเกาะทะเลอันดามัน
มันมีได้ยังไงปกติเห็นปลูกแต่ภาคอีสานบ้างภาคตะวันออกบ้างใช่ไหม
แต่คราวนี้อยู่ที่ภาคใต้แนวคิดง่ายเลย
เพราะว่าสวนองุ่นในภาคใต้ยังมีไม่เยอะพอ
เขาก็เลยปลูกแบบนี้จะทำกันยังไงไปดูเลยค่ะ
หวานมากหวานเจ็บเลย

เห็นแล้วก็อยากเข้าสวนองุ่นไปเด็ดกิน
คุณพี่ที่ได้ชิมองุ่นสดจากต้นยังกระซิบบอกด้วยว่า
หอมเหมือนดื่มวายแบบไม่มีแอลกอฮอล์
หวานเจี๊ยบและหอมแบบนี้สวนองุ่นอยู่ที่ไหนคะ
องุ่นพันเวเลสกำลังให้ผลผลิตสวยงามเต็มโรงเรือนเลยค่ะคุณผู้ชม
หวานแล้วก็มีความหอม ต่างจากองุ่นปกติ
ในความรู้สึกรสชาติเหมือนเหมือนวายที่ไม่มีแอลกอฮอล์

ที่นี่แปลงปลูกองุ่นปลอดสารพิษสวนครูหมาน
และนี่ก็คือคุณกัลยาณีอ่อนทองเกษตรกรต้นแบบ Smart Farmer

คุณกรยานีแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งภายในบ้านประมาณ หนึ่งจุดห้า ไร่
ให้เป็นสวนเกษตรแบบผสมผสาน
โดยปลูกพืชหลากหลายชนิดไว้บริโภคในครัวเรือน
และก็จำหน่ายเป็นรายได้เสริม
ตอนนี้ก็พัฒนาหันมาปลูกพืชมูลค่าสูงในโรงเรือน

สวนองุ่นที่นี่ถือว่าเป็นความท้าทาย
ของคุณกัลยานีเลยก็ว่าได้ค่ะ
ด้วยเรื่องปลอดภัยไร้สารพิษ
ตลาดมีความต้องการสูง
และภาคใต้ก็ยังไม่ค่อยมีผลผลิต
ถ้าทำได้ก็จะทำให้คนเกาะยาว
แล้วตอนนี้ก็เห็นเป็นผลดกเต็มต้นเลยนะคะคุณกัลยาณี
อันนี้จะเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ
คือจะเน้นเรื่องสารสารชีวภาพสารชีวพันธุ์

คือให้ปลอดภัยกับตัวของเราแล้วก็ครอบครัวของเรา
แล้วก็ เพื่อนญาติพี่น้องที่เขามา ซื้อ
ทางสวนก็มีการตัดจำหน่ายในราคากิโลกรัมละสองร้อยบาทค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยอดจองมากกว่าผลผลิตที่ออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
ส่วนหนึ่งก็มาจากอำเภอกเกาะยาว
เป็นที่นิยมในด้านการท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่สวนครูหมาดยังได้เชื่อมโยง
กับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วยค่ะ
สวนองุ่นบนเกาะกลางทะเลอันดามันก็เลยกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วล่ะค่ะ